สำหรับฟิล์มธนพัฒน์เมื่อวันก่อนเนี่ยเราเพิ่งอ่านไปว่า
ฟิล์มธนพัฒน์เนี่ยสบตาปิ๊งปั๊งกันกับพี่อ้ำ
เพราะว่าฟิล์มชอบสาวที่มีอายุมากกว่า

แต่ล่าสุดบอกเลยค่ะอายุน้อยก็มีสิทธิ์เข้าวินเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีข่าวลืมมาว่าฟิล์มธนพัฒน์เนี่ย
กิ๊กกักกันกับสาวรุ่นน้องชื่อว่าน้องพราวไม่รู้เป็นใครเหมือนกัน
สวยเธอฉันเห็นในจงไอจีอยู่
จะยืนยันจะรับปากหรือจะยังไงดี

เออเซ็กซี่ดีสวย
มันไม่ได้เข้ามาหลายคนอย่างนั้นแต่คือหมายถึงว่าผมอยาก
โฟกัสเรื่องงานเราก็รู้สึกว่าเราเราอยากให้คนที่ให้สถานะเนี่ย

แฟนฟิล์มมาเต็มเลยฮะเนี่ยมาที่งาน
ยังไม่พร้อมที่จะแบบให้ใครคนใดคนหนึ่งเป็นคนพิเศษ

ความเป็นเพื่อนมันสามารถอยู่ได้นานกว่า
พี่แจ๊คแล้วพราวนี้เป็นใครเป็นดาราใหม่หรือยังไง
เขาบอกว่าเป็นเหมือน เน็ตไอดอลนะคะคุณผู้ชม

แต่ว่ามันมีแฟนไม่ได้หรอกพูดตรง

ถ้าจะมีแฟนต้องตั้งเอามาเป็นรูปหน้าจอมือถือ

เพราะฉะนั้นหน้าจอมือถือเขาก็ไม่ใช่สาวที่ไหนแต่ว่าเป็น

เกียรติ รักนายขนาดนี้อะไรยังไงล่ะฟิล์มเอ้ย จริงเหรอเอารูปบอสขึ้นหน้าจอ จริงปะเนี่ย ต้องขนาดนี้เลยเหรอ รู้ครับรู้ เขาก็ขำใส่อะ เขามีแซวเราไหมคะ

ผมอยากให้มองรูปเขาแล้วนึกถึงจุดเริ่มต้นที่เราเข้ามาได้
ว่าเขาเป็นคนให้โอกาสเราเวลาเขาสอนเขาด่าเรา
ผมอยากเอาตรงนี้มาเป็นกำลังใจในการผลักดันตัวเอง

เราไม่ได้ทำเพื่อเอาใจใครแล้วตอนที่ตอนที่เขารู้เราก็ไม่ได้แบบ
พี่ผมตั้งอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็รู้ของเขาเองอะครับปีกว่าๆแล้วอะครับ ฟัง เหตุผลชัดเจนไปแล้ว นะคุณผู้ชมก่อนหน้า นี้มีคนเมาส์ฟิล์มบอกว่าแหม อยู่เป็นนะเป็นเด็กใหม่ก็เข้าทางนายซะหน่อยเอาเป็นว่าเขาให้ดูแบบเป็นกำลังใจไงว่า ที่มาที่ไป ของเรียงมายังไงฮัลโหลโอ้ ค่ะ อืมค่ะ อ๋อ